คุณผู้ชมค่ะผ่านพ้นไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ
และแน่นอนค่ะว่าผู้ที่คว้ามงกุฎไปครองได้นั่นก็คือ
หรือว่าที่แฟนนางงามเรียกเธอว่าน้องตุ่นศรีนั่นเองนะคะ
หักปากกาเซียนปาดหน้าตัวเต็งไปหมดเลย
คว้ามงกุฎนางงามจักรวาลไปครองได้ในที่สุดนะคะ
ตอบคำถามแบบเพื่อนหญิงเพื่อพลังหญิง
จนสามารถชนะใจกรรมการได้ในที่สุดนะคะ
ส่วนที่ลุ้นกันสุดหัวใจค่ะก็คือตัวแทนสาวไทย
น้องฟ้าใสปวีนสุดาแม้ปีนี้กระแสแรง
แต่ก็ต้องผิดหวังเพราะว่าไปได้ไกลที่สุดอยู่ที่
ห้าคนสุดท้ายค่ะงานนี้ค่ะแฟนนางงามเนี่ย
เขาพุ่งเป้าไปที่การตอบคำถามหรือเปล่า
ที่ทำให้พลาดฝันอีกครั้งคือคำถามเนี่ย
เขาถามว่าหลายรัฐบาลต้องการสร้างความปลอดภัย
และประชาชนต้องการสิทธิส่วนบุคคล

คือฟ้าใสก็ตอบแบบกลางนะคะเธอบอกว่าสำคัญหมดค่ะ
เราจึงต้องหาทางสายกลางให้พบ
ทุกคนมีสิทธิพื้นฐานความเป็นส่วนตัว
และการมีรัฐบาลที่ช่วยดูแลความปลอดภัย

อันนี้คือตอนที่ฟ้าใสตอบคำถามนะคะคุณผู้ชม
มีดราม่าสนั่นว่าคำถามที่สาวไทยได้นั้นเนี่ย

ผู้กำกับภาพยนตร์สุดเปรี้ยวพี่ก๊อฟธันวารินกันหน่อยค่ะ
แน่นอนว่าคำถามน้องฟ้าใส
มันไม่ได้รีเลสกับแค่ประเทศไทยประเทศเดียว
แต่ตอนนี้หลายๆประเทศก็เป็นแบบนี้
จริงน้องน่าจะกล้ากว่านี้สักนิดนึง

เพราะว่ามันไม่ใช่แค่สถานการณ์ในประเทศไทย
เราสามารถตอบรวมให้เป็นสถานการณ์โลก
แล้วสามารถ relate เข้ามาในประเทศไทยได้

แล้วน้องก็เป็นนางงามจักรวาลในใจคนไทยทุกคน

หลายคนก็คิดอย่างนี้เหมือนกันนะคะ

ส่วนดราม่าประกาศผลชุดประจำชาติผิดค่ะ

ฟิลิปปินส์แต่คือมาเลเซียต่างหาก

ล่าสุดคุณทำเอาช็อกอีกรอบ

และนี่ก็เป็นปมอีกครั้งที่มันไม่ใช่ความผิดของเขา
เพราะตอนแรกเนี่ยเขาประกาศว่าถูกแล้วฟิลิปปินส์
แต่คนที่ยืนข้างเขาเนี่ยไม่ใช่ฟิลิปปินส์แต่เป็นมาเลเซียคุณ

มิสฟิลิปปินส์เนี่ยได้ชุดแต่งกายประจำชาติไปนะคุณผู้ชม